เมื่อวานเมื่อวานวันที่สิบสี่
วันสุดท้ายในการต้องไปใช้สิทธิ์ครั้งแรก
ครับ ทำไมยิ้ม อย่างนั้น นี่คนข้างๆ เริ่ม หรือยังคะใช้หรือยัง
ไปเปิดหัวเรียบร้อยแล้วเกือบลืม ใช่
นี่จริงเราคุยกันตั้งแต่วันจันทร์นะ
พี่อย่าลืมนะวันที่สิบสี่นะวันที่สิบสี่นะ

ก็พี่เบิร์ตมัวแต่อิงฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้า

เออแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของในกระเป๋าตังค์

พอเมื่อวานย้ำไปตั้งแต่เช้านี้ต้องรู้นะ

ทีนี้พอรัฐบาลให้มาใช้สิทธิ์ภายในวันที่สิบสี่กันยา
คนก็แห่ไปใช้กันพาไปดูที่ชัยนาธหน่อย

ตามร้านอาหารตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ

ก็รีบมามาจับจ่ายซื้อของ
จากที่ชัยนาฏพาไปดูที่ประจวบกันหน่อยค่ะ
คนก็ไปใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง
ก็คึกคักแหละคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่า
นี่ลูกค้านะกล้าใช้จ่าย

แต่พอมีคนละครึ่งปั๊บสั่งพิเศษเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับเฟสที่ผ่านมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้
ครั้งนี้มันแปดร้อยไงก็อาจจะน้อยกว่าทุกครั้ง

แล้วที่เราเตือนกันไปว่าต้องไปใช้สิทธิ์ในวันที่สิบสี่นะ
ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคุณอริยาคะคุณน้ำแข็งคะ

บาทใช้ได้วันละร้อยห้าสิบอะนะคะ ครับ